พรุ่งนี้ใครที่เตรียมวิ่งก็เตรียมตัวได้เลย
ใช่ค่ะส่วนใครที่จะเตรียมจะใช้เส้นทางก็ต้องเตรียมตัวเหมือนกัน

เป็นงานวิ่งมาราทอนระดับโลก
จะปิดการจราจรตั้งแต่ช่วงประมาณตีสองคุณผู้ชม

เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเลยมาไล่เรียงกัน

พรุ่งนี้ที่มาทำงานตอนเช้าก็ต้องรีบเผื่อเวลาหน่อยนะคะ

การจัดงานแข่งขันวิ่งมาราทอนระดับโลก
จะมีจุดสตาร์ทสองจุดนะคุณผู้ชม
ก็คือที่กกทหรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยที่หน้าราม
อีกจุดหนึ่งก็คือที่โลหะปราศาสตร์ถนนราชดำเนินค่ะ
ในระยะฟูลมาราทอน สี่สิบสอง กิโลเมตร
จะเริ่มออกตัวที่กกท.
ดังนั้นค่ะจะปิดการจราจรตั้งแต่ตีสองถึงตีสี่
ใครที่อยู่เส้นรามคำแหงปิดหมดเลยนะคะ
ช่วงหน้าการกีฬาแห่งประเทศไทย
บนสะพานต่างระดับ ห้า กิโลเมตรตรงนั้น

ใช่ค่ะแล้วก็ถนนพระรามเก้าแยกคลองตัน
บนสะพานจนถึงเลนขวาออกเมือง
ตลอดมาจนถึงดินแดงยาวเก้ากิโลเมตร
อันนี้ปิดการจราจรตอนประมาณตีสอง๓๐ถึงตีห้า๓๐
ส่วนถนนราชวิถีช่วงข้ามสะพาน
ข้ามถนนราชปารบวงเวียนอนุสวรีชัย
ทางรถไฟสวนจิตรดาแล้วก็ถนนพระรามห้า
ปิดตอนตีสามถึงเจ็ดโมงสิบห้านะคะ
นี่ก็คือเชื่อมต่อกันมาตั้งแต่พระรามเก้า
มาถึงแถวอนุสวรีชัยสมรภูมิ
ใช่ค่อยทยอยปิดมานะคะ
แล้วก็ไปถึงแถววังสวนจิตนะครับ
และจากถนนพระรามห้าแยกถนนราชวิถี
แยกถนนศรีอยุธยาแยกวัดเบนจมะบอพิษนะครับ
ไปถึงถนนเทิดดำริฝั่งสวนจิตรดา
ช่วงแยกวัดเบนจมะบอพิษพระบรมรูปทรงม้า
ตรงนี้ปิดนะฮะเวลาตีสามถึงเจ็ดโมงครึ่งนะครับ
ถนนราชดำเนินนอกตั้งแต่พระบรมรูปทรงม้า
ถึงแยกจอปรฝั่งกลางถนนไปกลับ
จะปิดตั้งแต่เวลาตีสามถึงเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
มันก็ปิดเชื่อมต่อกันนะนะ
จากนั้นพระรามแปดแยกจอปร.
ถึงถนนบรมราชชนนานีขาเข้าเมืองนะครับ
ก็จะปิดตั้งแต่ตีสามถึงเจ็ดโมงครึ่ง
ถนนบรมราชชนนานีฝั่งขาออกปิดไหมฮะ
ปิดเหมือนกันนะคะช่วงของฝั่งขาออก
แยกตัดเข้าสะพานพระปิ่นเกล้าสะพานพระราม

ปิดตั้งแต่ตีสามจนถึงสิบนาฬิกานะคะ

จนถึงถนนพระสุเมนห้าร้อยเมตรนะคะ
ปิดตีสี่ถึงสิบโมงเช้าเหมือนกัน
ส่วนถนนราชดำเนินกลางฝั่งกองสลาก
ก็คือช่วงสะพานผ่านฟ้าอนุสวรีประชาธิปไตย

ช่วงเวลาตีสองถึงสิบโมงครึ่งยังเป็นช่วงค่ำอยู่
ถนนราชดำเนินกลางฝั่งทิศใต้

ปิดตั้งแต่ตีสองถึงเจ็ดโมงเช้า
แถวราชดำเนินกลางดังนั้นก็จะปิดในช่วงนี้

ก็จะเริ่มเปิดเส้นทางแล้วตอนสักเจ็ดโมงเช้านะครับ
แต่ว่าจะมาปิดการจราจรแน่นเนี่ย
ถึงช่วงเวลา สิบ โมงก็แถวถนนราชดำเนินกลาง
ใช่ค่ะเส้นทางที่นักวิ่งได้สัมผัส

ก๋ไก่อย่างยั่งยืนปีนี้ค่ะ
ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาของไทย

ไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อมในระบบเศรษฐกิจของประเทศเนี่ย
เชื่อว่าไม่น้อยกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาทนะคะ
คุณแม่สุภานีคะหวนคิดถึงการวิ่งไหมคะ?
คุณสุภานีเนี่ยนักวิ่งมาราทอนด้วยใช่ไหม?
คุณไม่ถึง มินิมาราทอนนะคะ
ถ้าเกิดมาราทอนเนี่ยคุณอรัชพร
ใช่วิ่งกันได้ไงตั้งสี่สิบกว่ากิโลใช่ไหมผู้หญิง

สุดยอดนะฮะผมขอไปเดิน
ก็ได้เดินวิ่ง
เข่าไม่ค่อยจะดี ข้อเข่าไม่ค่อยจะดีขอเดินอย่างเดียวนะ